เอาล่ะไปดูกันต่อกันที่เรื่องราวของประเพณีดีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
นั่นก็คือการเก็บข้าวด้วยแกะ

นี่เหรอทำไมมันคือแก่ครับเล่าให้ฟัง
เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ชาวใต้เขาเรียกว่าแกะกันนะคะ
คือทำด้วยเหล็กถูกตีให้เป็นแผ่นบางฝังยึดในแผ่นไม้กระดานรูปคางหมูแบบนี้
มีด้ามไม้ไผ่สำหรับใช้นิ้วในการเกี่ยวในการจับเพื่อดึงรวงข้าวเข้ามา

ถ้าเป็นเคียวเนี่ยด้านหนึ่งมือซ้ายเนี่ยจับรวงข้าวด้านขวาถือเคียวเกี่ยวใช่ไหม
แต่แกะนี่คือใช้มือเดียวเลยในการใช้ในการตัดข้าวทีละรวงทีละรวงใช่นะคะ
ในอดีตชาวนาทางภาคใต้ก็ใช้แกะนี่แหละเก็บข้าวทีละรวงเอามาผูกมัดกันเป็นเรียงที่เรียกว่าเรียงข้าว
เพื่อคัดเลือกข้าวทีละลวงเอาไว้เก็บทำพันธุ์นะคะ
แล้วก็ใช้เก็บข้าวในตอนที่ข้าวล้มไม่สามารถใช้รถเกี่ยวข้าวได้เป็นงานละเอียด
การเก็บข้าวด้วยแกะเนี่ยต้องใช้เวลาแล้วก็แรงคนอย่างมากเลยนะ
ถ้าไร่หนึ่งเนี่ยเก็บคนเดียวนะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์
ใช้เวลานานไงเพราะมันเป็นงานละเอียดเก็บทีละเล็กทีละน้อยไงคะ
เขาก็เลยมีประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวโดยที่ระดมพลมาช่วยกันเก็บแบบนี้นะคะ
ปัจจุบันก็หาชาวนาที่เขาจะเก็บข้าวด้วยแกะน้อยเต็มทีแล้ว

ใช่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฟื้นฟูประเพณีขึ้นมาที่โรงเรียนบ้านแปดระเหนือ
มีพื้นที่นาข้าวทั้งหมดสามไร่นะคะก็ใช้พื้นที่นาข้าวนี่แหละ
สอนให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องการทำนาการปลูกข้าวเรียนรู้ทุกกระบวนการเลย
เพื่อที่จะปลูกเก็บเกี่ยวแล้วก็นำข้าวที่ได้ไปเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็ก
พอเด็กได้เห็นแบบนี้ก็รู้สึกหวงแหนนะอาชีพ ทำนาหรือว่าการเก็บเกี่ยวที่เป็นประเพณีที่เริ่มจะลดน้อยลงไปทุกทีแล้วใช่ไหมอืม ครับ
บางที่บางคนยังไม่รู้จักว่าแกะคืออะไร อันนี้ก็ ถือว่าเราได้หวนระลึกถึงวิธีการทำนาแบบโบราณด้วยนะ อะฮะ ครับ อ๋อ
นี่ไงก็เป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมแบบโบราณเอาไว้เรื่องของการเกี่ยวข้าวแต่นี่คือการเกี่ยวข้าวด้วยแกะ
แต่ดิฉันว่ามันไม่แกะ ยังติดกันอยู่เลย ยังไง
คือเกี่ยวมาแล้วมันก็หลุดแล้วแต่มันไม่ได้แกะออกมาอย่างนั้น
ก็จะได้เรียนรู้ว่าไงภูมิปัญญาชาวบ้านก็ดิฉันเข้าใจแกล้งไม่เข้าใจเป็นอย่างนั้นแหละ